ไม่ได้เลยว่าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมมีชื่อชื่อหนึ่งที่ถูกพูดถึงอยู่เป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่อง
ทนายตั้มค่ะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
คือไม่น่าเชื่อนะคะว่าทนายตั้มเข้าไปเกี่ยวตั้งแต่วันแรกเลย
คนที่อยู่บนเรือลำที่เกิดเหตุโทรหาทนายตั้ม
ก่อนจะไปเจอกับตำรวจด้วยซ้ำ ครับ
และทนายตั้มก็ต้องไปให้ปากคำกับตำรวจในฐานะพยาน
และทนายตั้มก็ออกมาพยายามจะให้ข้อมูล
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ทนายตั้มบอกว่ามีคนที่จะมาร่วมต่อสู้
เพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับคดีนี้
คนที่จะมาร่วมต่อสู้ไปด้วยกันไม่ใช่ใครที่ไหนนี่ค่ะ
ที่นั่งตรงกันข้ามกับทนายตั้มพี่ชายต่างพ่อของคุณตังโม
บอกว่าจะเปิดตัวไม่เกินเก้าโมงเช้าวันนี้
นี่ค่ะบอกว่าประเด็นสำคัญที่จะเปิดตัวก็เหมือนกับว่า
จะเป็นหลักฐานสำคัญเป็นสิ่งสำคัญที่จะมาให้ข้อมูลกับตำรวจด้วย
แล้วก็เนี่ยมีภาพนี้ออกมานายดายศเด็ดจบ
พี่ชายต่างพ่อของคุณแตงโมนะคะไปปรึกษาเกี่ยวกับคดีนี้กับทนายตั้ม
ทนายตั้มบอกว่าพี่ชายของคุณแตงโมสงสัยในทุกมิติเกี่ยวกับคดีนี้

ทั้งเรื่องคำให้การของคนบนเรือทั้งห้าคน
ทั้งสภาพบาดแผลทั้งจุดเกิดเหตุที่คุณแตงโมพลัดตกเรือ
ทั้งเรือลำที่เกิดเหตุว่าเอ๊ะมันใช่ลำเดียวกันกับที่ตำรวจเอาไปตรวจสอบหรือเปล่า
รวมถึงการทำงานของตำรวจในคดีนี้ด้วยนะคะ
คือพี่ชายของคุณแตงโมมีหลักฐานและมีข้อมูลบางส่วนเกี่ยวกับคดีอยู่แล้ว
แต่ทนายตั้มบอกว่าขอไม่เปิดเผยกับนักข่าวก็แล้วกันนะคะ
พนิดาค่ะเอาหลักฐานไปปรึกษากับทนายตั้มเพื่อขอความช่วยเหลือทางคดีทวงความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโม
ทนายตั้มบอกว่าประเด็นเรื่องของคุณแม่เนี่ยนะ
ก็จริงแล้วพี่ชายเป็นหนึ่งในญาติของผู้เสียชีวิตอยู่แล้ว

พี่ชายก็สามารถเรียกร้องขอความเป็นธรรมได้ตามกฎหมาย
ทนายตั้มยืนยันว่าคือไม่ได้รับเป็นทนายความให้นะ
เพียงแต่ว่าให้ความร่วมมือให้คำปรึกษา
ต้องการจะมอบความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโมก็เท่านั้นเอง
ทนายตั้มยอมรับว่าหลังจากนี้ที่ตัวเองออกมาประกาศ
ค้นหาความจริงร่วมกับพี่ชายของคุณแตงโม
ก็อาจจะทำให้แม่ของคุณแตงโมไม่พอใจ
ก็อาจจะมีการไปตำหนิพี่ชายของคุณแตงโมหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ส่วนตัวยืนยันว่าไม่ได้สนใจตรงนั้น

คือต่อสู้เพื่อหาความเป็นธรรมให้คุณแตงโมไง

ทนายตั้มยอมรับว่าพี่ชายของคุณตังโม

เพราะว่าที่ผ่านมาเป็นลูกชายที่เชื่อฟังแม่มาโดยตลอดนะคะ

จากการพูดคุยกันมีการถามย้ำกันหลายครั้ง

พี่ชายของคุณแตงโมบอกว่าส่วนตัวรู้สึกไม่สบายใจ
กับพฤติกรรมของแม่ค่ะ
พี่ชายบอกเองว่าไม่สบายใจ
ไม่สบายใจพฤติกรรมของแม่เกี่ยวกับแนวทางในการต่อสู้คดี

ทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องสาวก็เลยปรึกษา ทนายตั้มอืม

กรณีที่คุณแม่พูดผ่านสื่อว่าให้อภัยผู้ต้องหา
สิ่งนี้ทนายตั้มมองว่ามันเป็นการกระทำที่ส่งผลต่อคดีแน่
มันทำให้คดีมีน้ำหนักแบบน้อยลงมาก
เพราะแม่เองคือผู้เสียหายโดยตรง
ฟังเสียงทนายตั้มดูค่ะ การที่คุณแม่ให้อภัยนะครับมันก็มีผลให้ทาง
น้ำหนักคดีเนี่ยมันลดน้อยลงไปเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มีการขึ้นศาลทุกอย่างที่แม่กระทำนะครับจะต้องไปใช้เป็นพยานหลักฐานของทางฝ่ายจำเลยในชั้นศาลได้ผมเนี่ยออกมา ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมให้
กับน้องแตงโมและพี่เขาเห็นด้วยเราจะออกมาร่วมกันนะครับไม่ได้ว่าในฐานะทนายความหรืออะไรนะครับในฐานะช่วยกันทำเพื่อน้องแตงโม
เรื่องนี้ผมคิดว่าคงจะไม่ต้องขออนุญาตคุณแม่
เพราะว่าอันนี้เราทำเพื่อน้องแล้วนะครับ

ผมแล้วก็ไม่ต้องขออนุญาตอะไรทั้งสิ้น
ส่วนประเด็นที่ว่ามีบุคคลนึงแชทข้อความไปหาทนายตั้ม
เพื่อไปบอกว่าเนี่ยมีไฮโซคนนึง
มีพฤติกรรมชอบหยอดยาเสียสาวให้ผู้หญิงหมดสติ
ไฮโซคนดังกล่าวเป็นบุคคลใกล้ชิดกับคุณแตงโมด้วย

นายตั้มบอกว่าไอ้ประเด็นตรงนี้ต้องรอผลการพิสูจน์หลักฐาน
ว่าในแก้ววายมันมียาอะไรหรือเปล่า
ถ้ามันมีจริงอันนี้ก็ต้องไปขยายผลกันต่อค่ะ ผมไม่เคยพูดนะว่าเป็นผู้ชายในเรือนะครับผมบอกว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับ
น้องแตงโมนะครับเคยไปเที่ยวเนี่ยสมัยหนุ่มๆนะครับมีเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยมาแฉ นะครับว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยชอบหยอดยานะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาคือใครนะครับ มันมีผลกับคดีไหมครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าในขวดไวน์หรือว่าแก้วน้ำมันมีสารอะไรเจือปนมันก็คงมีผลเยอะครับ
ส่วนประเด็นที่ทนายตั้มออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
ขายข้อมูลคดีของคุณตังโม

ตำรวจออกมาแถลงแล้วก็ปฏิเสธประเด็นนี้
แต่ทนายตั้มบอกว่าจริงนะ
มีหลักฐานด้วยนะกลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเดิม
ที่พอได้ข้อมูลแล้วจะเอาไปข่มขู่ไปหาผลประโยชน์จากฝ่ายตรงกันข้าม
เคยมีพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้หลายคดีแล้วด้วยค่ะ
เรื่องนี้ใช่ทนายตั้มยืนยันว่ามีจริง

ก็จะเอาข้อมูลส่งให้ผบตรโดยตรงเลยนะคะทนายตั้มบอก
แล้วถ้าโดนเรียกไปสอบสวนในฐานะพยาน
ก็พร้อมมากที่จะให้ข้อมูล
ทนายตั้มยอมรับว่าหลังจากมีส่วนร่วมกับคดีนี้
มีโทรศัพท์ปริศนาใครก็ไม่รู้ โทรไปหา อืม

ให้ลดบทบาทลงหน่อยในการออกมาเคลื่อนไหว

ลักษณะเหมือนกับว่าโทรไปบอกทนายตั้มว่า
ให้เบาหน่อยประมาณ เนี้ย อืม